มีอุทาหรณ์นะฮะหญิงสาวคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ตามท้ายรถกระบะ
เดี๋ยวท่านดูภาพนะฮะแล้วอยู่ดีเนี่ยรถกระบะเนี่ยเบรก
เบรกแล้วถอยหลังด้วย อ่าดูนี่นะฮะ ค่ะ
ถนนเส้นนี้เดี๋ยวจะมีรถกระบะขับมาคันหนึ่ง
แล้วจะมีจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมา
นี่คนขี่เขาลงคลิปเอาไว้นะฮะ
แล้วดูกระบะคันนี้นะครับเบรก
จักรยานยนต์ก็เบรกแล้วนะ แต่กระบะถอยไปเนี่ย
ถอยฮะ เธอบอกเธอไม่รู้จะทำยังไงเธอก็ทิ้งรถวิ่งเลย
โชคดียังตั้งสติทันเนี่ยเธอบอกโอ้โหรอดตายมาได้เนี่ย
ขวัญเสียมากสั่นไปทั้งตัว โอ้โหนี่ฮะ
คือขี่จักรยานยนต์ตามท้ายรถกระบะมาดีๆเนี่ย
รถเบรกเบรกแล้วถอยอีก โอ้โห ใช่
บอกว่าตอนที่กระโดดออกมาจากรถจักรยานยนต์เนี่ย
กระโดดออกมาแล้วมายืนงงว่าตัวเองตายหรือยัง
น้ำตาไหลสั่นไปทั้งตัวคิดถึงหน้าลูกเลย
คือมีความคิดแค่ว่าเราจะมาตายแบบนี้ไม่ได้นะ
ลูกเรายังเล็กคือตอนนั้นเธอบอกสงสารตัวเองมาก
ร้องไห้หนักมากอยู่ดีเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
คือคนที่เห็นคลิปนี้ก็โอ้โหไปแสดงความเห็นกันเยอะนะ
บางคนก็บอกว่าขี่จักรยานยนต์ก็พยายามอย่าไปต่อท้ายรถที่สูง
ใช่มีการแสดงความคิดเห็นของบางท่านนะคะ
มองว่าคือรถจักรยานยนต์ผิดว่าไปขี่แบบใกล้ท้ายรถกระบะ

มีคนมองแบบนั้นบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่หลบ
อะไรอย่างนี้มีหลายคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ คือ
คือบางมุมอาจจะมองว่าถามว่าตรงนี้เธอเธอจอดห่างไหมก็ไม่ได้

ค่ะเขาบอกทำไมขี่ไม่เว้นระยะห่าง
ทำไมไม่ขี่แบบชิดซ้ายทำไมขี่มากลางเลน
ขอดูภาพใหญ่ตั้งแต่ตอนต้นหน่อยตอนที่ขี่มาด้วยกันใช่ไหม
คือในมุมนึงเนี่ยก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ว่ารถกระบะเองเขาก็อาจจะสูงแล้วมองกระจกหลังไม่เห็น
แต่ตรงนี้เนี่ยผมว่าเธออาจจะแบบ ไม่รู้ว่าตอนนั้นรถกระบะจะอาจจะคิดว่าแค่จอด หรือหยุดค่ะ

แต่เธอเสียใจมากนะที่คนไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าเธอผิดเธองงว่าเธอผิดด้วยเหรอ
ใช่ไหมคือเป็นเราในมุมของเรานะเราอาจจะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเขาหยุดทำไม ใช่ไหม ใช่
แล้วกระบะถ้าพูดในมุมที่ว่าจักรยานยนต์ไปจอดอย่างนั้นไปจี้อย่างนั้น แล้วกระบะคุณไปกลางทางแล้วคุณถอยอย่างนี้ได้เลยเหรอ
แล้วอยู่ดีดีรถก็ถอยมาเลยอ่าเราก็ดึงดึงรถพยายาม
อ่า นี่คือคำอธิบายของเธอ เนี่ย ใช่เธออัดคลิปนี้ชี้แจงหลังจากคนไปคอมเมนต์ว่าเธอก็เป็นฝ่ายผิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ฉีกขวาไปก็ทางโค้งอันตรายหรือเปล่าซ้าย มือปั๊มก็คิดว่าเขาจะจอดแล้วเข้าปั๊มอยู่ดีๆถอยมาอย่างนี้ก็ ยังดีที่วิ่งออกทัน นะเอาเตือนกันไว้ก็แล้วกันนะครับ อืม ค่ะใช่ค่ะ